วันนี้พาไปขยายธุรกิจดูเกษตรกรต้นแบบ
เขาเริ่มจากที่บ้านของเขานะแล้วเขาก็สามารถสร้างรายได้ได้

โดยนำความรู้เรื่องของวิทยาศาสตร์เรื่องของเทคโนโลยีใหม่เนี่ยนะคะ
มาใช้กับธุรกิจฟาร์มเห็ดนั่นเองค่ะ

เห็ดฟางขนาดตูมใหญ่ส่งคล้ายดอกบัว
ผิวเรียบสวยเป็นเห็ดฟางเกรดพรีเมียม

เพาะในโรงเรือนระบบฟาร์มปิด

เฉลี่ย ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส

ช่วยให้เห็ดฟางออกผลผลิตได้อย่างสม่ำเสมอ

ว่าถ้าอุณหภูมิถึง

ถ้าเป็น ยี่สิบเก้า องศาปั๊บ

เป็นการระบายอากาศเฉยๆก่อน
พอเกิน ยี่สิบเก้า องศาไปถึง สามสิบ

เพราะว่าเราจะไม่ให้เกินสามสิบสององศา

พอเริ่มถึงสามสิบสองวิกฤตแล้ว

ม่านน้ำที่อยู่ด้านหลังเรา ด้านหลัง
จะเป็นม่านน้ำลงมาเพื่อให้เปลี่ยนความร้อนของลมเข้าอะ ให้ อืม
ให้เย็นเพื่อมาลดอุณหภูมิในโรงเรือนอัตโนมัติ
เจ้าของฟาร์มเห็ดสตอมัสมองว่า
เห็ดฟางเป็นส่วนประกอบในเมนูอาหารที่หลากหลาย
และเสน่ห์ของเห็ดฟางที่มีอายุค่อนข้างสั้น
จึงไม่เคยล้นตลาดเกินห้าวัน
ผลิตได้เท่าไหร่ก็มีคนรอรับซื้อ
ตัดสินใจลาออกจากงานประจำ
มาทำฟาร์มเห็ดอย่างเต็มตัว
ตัดสินใจครั้งแรกก็ลงทุนเหมือนชาวบ้านเลยครับ

ทั้งหมดหกโรงเรือน ก็ สามหมื่น บาท

จุดเด่นของถ้าเทียบกับเห็ดฟางที่เขาปลูกตามสวนตามท้องร่องเนี่ย
ข้อหนึ่งเลยจะไม่จะไม่มีทราย
สองก็คือแบบพื้นเราจะสะอาดเดินได้ รอบ
ไม่ค่อยจะไม่มีจะสิ่งปนเปื้อนจะน้อยอะไรอย่างเงี้ยฮะ

สีสีจะไม่ดำจนเกินไป
สีเขาจะเป็นออกสีเทาๆขาวๆ
เคล็ดลับการเพาะเห็ดของฟาร์มสตอมัสคือ
ใช้มันสัมปะหลังและเปลือกถั่วเขียวหมักเชื้อ

และใหญ่กว่าเห็ดฟางทั่วไปในท้องตลาด
โดยกำลังการผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อวัน
สร้างรายได้ หนึ่งแสนบาทต่อเดือนค่ะ
หลังจากเก็บเห็ดฟางจากโรงเรือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

โดยจะมีการคัดแยกเห็ดออกเป็น สี่ เกรด
เห็ดฟางรูปทรงดอกบัวตูมไซส์ สามจุดห้า เซนติเมตรขึ้นไป

ราคาเฉลี่ยหน้าฟาร์มอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ในแต่ละวันจะมีลูกค้ามารอรับเห็ดถึงหน้าฟาร์ม
ส่วนใหญ่เป็นพ่อค้าคนกลางที่ติดต่อมาขอซื้อ เป็นจำนวน มาก เพื่อนำไปจำหน่ายให้กับโรงแรม และภัตตาคารในจังหวัดชลบุ ร้าน ก็ยัง ไม่มา
การจัดการที่ง่ายที่สุดของพ่อค้าที่มารับซื้อก็คือ
เขาอยากได้เห็ดปริมาณเท่ากันทุกวัน
ทุกวันให้สม่ำเสมอบวกลบได้ไม่เกินสี่สิบโล
ซึ่ง จุดนี้ที่ทำให้ผมต้องพยายามทำให้มันเป็นวงรอบ
เกิด เกิดกระบวนการวงรอบขึ้นเพื่อให้มีเห็ดที่สม่ำเสมอ

มีแผนที่จะพัฒนารูปแบบของโรงเรือนจากผนังชั้นเดียว
ให้เป็นผนังสองชั้นทั้งหมดเพราะสามารถควบคุมอุณหภูมิได้ดีกว่า
พร้อมขยายโรงเรือนจาก สิบ โรงเรือนเป็น ยี่สิบสี่ โรงเรือนค่ะ
จากนี้ยังมีแผนทำแบรนด์เห็ดฟางเป็นของตัวเอง
แต่ยังติดปัญหาเรื่องการลงทุน
กังวลว่าอาจจะใช้เวลามากกว่าที่คาดไว้
แล้วยิ่งถ้าเกิดเป็นธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ
ตรงนี้เนี่ยต้องมีความระมัดระวังสูงในการเลือกตลาด

ธุรกิจเริ่มต้นเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของเงินทุน
นะครับการขอสินเชื่อ อาจต้องทำงานร่วมกับทางธนาคารกรุงเทพ
ทำงานอย่างใกล้ชิด เพื่อให้กระแสเงินสดยังคงอยู่
เรามีของดีอยู่แล้ว มีนวัตกรรมอยู่แล้ว
เลือกตลาดให้ถูก แล้วก็ที่สำคัญนะครับ
ช่วงเริ่มต้น เรายังทดสอบแผนธุรกิจของเราอยู่

ฟาร์มเห็ดสตอมัสมีการเก็บข้อมูลตัวเลขอย่างละเอียด
เช่นจำนวนผลผลิตต่อรุ่นต่อโรงเรือนต่อวัน
โดยจะนำข้อมูลเหล่านี้ไปเปรียบเทียบและวิเคราะห์
เพื่อเตรียมพร้อมที่จะวางแผนรับมือในการผลิตเห็ดรุ่นต่อไป
กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
โปรดติดตามตอนต่อไป